อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมกรณีพระถีบโยม

มีน้องวัยรุ่นวัยสิบหกปี
ไปหาเพื่อนที่เป็นสามเณรที่วัด
น้องเขาไม่ได้เป็นลูกเด็กวัดแต่อย่างใด

แต่เพราะว่าน้องปฏิเสธไม่ไปซื้อให้

แล้วแม่น้องเนี่ยอยากให้พระมาขอโทษยังไม่มีการขอโทษ

เมื่อวานนี้สุดท้ายแล้วพระมาขอโทษแล้วนะคะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าเกิดขึ้นที่เกาะคาที่ลำปางนะคะ
แม่ของนายแอลนายแอลอายุสิบหกปี
แม่ก็เลยไปแจ้งความที่สพเกาะคา
แม่บอกว่าช่วงสายของวันที่ยี่สิบที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ลูกแวะไป หา เพื่อน เพื่อน ก็บวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัด นางเหลียวนี่แหละน่า จะตอน ชุลมุนนะเนาะแต่อันนี้มันเป็น วันที่สอง มันมันจ
ทีนี้มีพระลูกวัดรูปหนึ่งมาบอกกับลูกชาย
บอกว่าเนี่ยมีพระอีกรูปนึงเนี่ยนะ
ขอให้น้องแอลช่วยไปซื้อลาบเนื้อให้หน่อย
ตลาดมันอยู่ห่างจากวัดห้ากิโลได้
แต่ทีนี้วันนั้นนะพี่เบิร์ตอากาศมันร้อนมากนะ
แล้วตัวน้องแอลเขาบอกว่าโอ้โหร้านอยู่ห่างจากวัดห้าโล

ไม่อยากไปอะ ไม่อยากไปอากาศร้อนหนึ่ง
สองคือมันไกลสามคือน้ำมันมอเตอร์ไซค์มันจะหมด
เออก็เลยไม่ไปก็เลยปฏิเสธ
ทีนี้พระที่ใช้ให้ไปซื้อลาบไม่พอใจสิคะ
เดินมาต่อว่าแล้วก็เอาเท้าถีบหน้าน้องแอลวัยสิบหกปี
น้องกำลังนั่งเล่นเกมอยู่กับเพื่อนสามเณรจนน้องได้รับบาดเจ็บ
ทีนี้ข่าวออกมาแม่ก็บอกว่าอยากให้ทางฝั่งพระมาขอโทษ
แต่พระก็ยังไม่ออกมาขอโทษสักทีนึง
จนเมื่อวานนี้ค่ะสิบโมงครึ่งตำรวจเนี่ยนัดคู่กรณีทั้งสองฝ่ายเลย
ให้มาเจอหน้ากันแล้วก็สอบปากคำไกล่เกลี่ยกัน
ทีนี้เจ้าอาวาสเองเนี่ยนำพระลูกวัดที่ก่อเหตุเนี่ยมาด้วยนะ
มาพบพนักงานสอบสวนก็ใช้เวลาอยู่สักประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ
คุณผู้ชมเบื้องต้นเนี่ยนะพระคู่กรณีที่ชื่อว่าพระนิวเนี่ย
ก็ยอมรับว่ามีการถีบหน้าเด็กจริง
แต่ว่าเรื่องทุกอย่างเนี่ยจบลงแล้วแล้วก็ตกลงกันได้
นิวได้กล่าวขอโทษคู่กรณีผ่านทางแม่ของเด็กไปแล้ว
แล้วทางฝั่งแม่ของเด็กก็ไม่ได้เรียกร้องเงินทอง
ซึ่งตำรวจก็เปรียบเทียบปรับพระนิวไปแล้วเหมือนกัน
เอาฟังพระนิวหน่อยค่ะ อ๋อก็ตกลงกันได้เลยเหรอครับ คือทางนู้นก็ไม่ได้เรียกค่าเสียอะไร อ๋อแต่ก็ตอนนี้คือเสียค่าปรับอย่างเดียว อ๋อครับท่าน เสียค่าปรับอย่างเดียว
นี่ค่ะก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวสั้นนะคะ
ทีนี้ทางด้านแม่ของน้องแอลเนี่ยนะคะ
แม่บอกว่าเมื่อวานนี้ก็คือพระนิวมาขอโทษแล้ว

ว่าตอนนี้แม่อารมณ์เย็นลงมากแล้ว
ส่วนที่มาเนี่ยแม่ไม่ได้เรียกร้องเงินทอง
ถ้าสมมุติเกิดว่าจะให้เนี่ยแม่เองก็ไม่รับ

แม่ย้ำค่ะแม่ไม่ได้ต้องการเงินทอง

แต่ที่แม่มาแจ้งความเนี่ยเพราะว่าต้องการปกป้อง
แล้วก็เรียกร้องความยุติธรรมให้กับลูกชาย
แล้วก็เลยถามแม่แม่อยากฝากอะไรไปถึงพระนิวบ้าง

ฝากก็แล้วกันว่าคือท่านอยู่ในสมณเพศ
อย่างนั้นเป็นที่นับถือเคารพกราบไหว้ของ
ของคนทั่วไปเป็นเรียกว่าเป็นศรัทธา
คือการวางตัวหรือว่าการรักษาศีลการประพฤติตัว

แม่ว่าแหละท่านเป็นพระน่ะ

ใช่ค่ะใจเย็นกว่านี้ไง
ทีนี้พี่ก๊อฟพอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

ทางด้านเจ้าคณะตำบลก็มีคำสั่งแล้ว
ให้พระนิวย้ายออกจากวัดนางเหลียว
ให้กลับไปอยู่ที่วัดเดิมที่อยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง

เพื่อเป็นการลดความขัดแย้งที่เกิดขึ้นนะคะ
อยากกินลาบจนไปถีบหน้าน้องเขานะ